คุณอ้ำพัชราภาค่ะบอกเลยคนนี้เนี่ย
ดราม่าโอ้โหถาโถมมากมาย
คอมเมนต์พูดจาไม่ดีบ้างอะไรก็สารพัด
แต่เธอก็ไม่หวาดหวั่นนะคะแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือต่อไปนั่นเอง
ล่าสุดเนี่ยส่งเครื่องออกซิเจนไฮโฟค่ะ
อีกหลายต่อหลายให้ส่งต่อให้หลายโรงพยาบาลเลย
กรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดค่ะ

สองโรงพยาบาลล่าสุดเนี่ยที่พี่อ้ำนั้นส่งเครื่องออกซิเจนค่ะไฮโฟไปให้ก็คือ
โรงพยาบาลพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเซานั่นเอง
ส่วนโรงพยาบาลที่สองค่ะคือโรงพยาบาลดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
แล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่อ้ำก็เพิ่งส่งอีกเครื่องนึงนะ
ไปที่โรงพยาบาลเวทการุณรัฐค่ะกรุงเทพนั่นแหละ
แล้วความน่ารักของพี่อ้ำคุณผู้ชมพอเครื่องถูกส่งไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ
ส่งกำลังใจให้กับทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลที่กำลังดูแลพี่น้องคนไทย
จากสถานการณ์วิกฤตโควิดในตอนนี้ด้วยค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่าหลายฝ่ายหลายส่วนถ้าใครช่วยเหลืออะไรได้นะคะ
ก็ช่วยแบบนี้คุณผู้ชมไปต่ออีกหนึ่งความช่วยเหลือค่ะ
จากเรื่องใจบุญแล้วขอส่งต่อความช่วยเหลือที่ไม่เคยหยุดนะคะ
พี่อ้ำค่ะอยู่บ้านเข้าครัวนะแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่เปล่านะจ๊ะ
มีโมเมนต์เข้าครัวกับเขาด้วยเหมือนกัน
ภาพหาดูได้ยากเหมือนกันนะภาพนี้
เพราะว่าอะไรเราไม่ค่อยได้เห็นพี่อ้ำเนี่ยมาทำครัวเท่าไหร่เออนะคะ
เมนูเด็ดค่ะฝีมือซุปตาเบอร์หนึ่งกันหน่อยกินอะไร

ขนาดนี้โอ้โหยำทูน่ากับไส้กรอกยังไงล่ะจ๊ะ
ปลาแบบ อยากชิมฝีมือ น้ำปลาหรือน้ำปลาพริกอะ
บ้านเราเรียกทิ้งน้ำปลาบ้านเราเรียกทิ้งน้ำปลา
หย่อหน่อยอร่อยแน่นะคะประมาณนั้นนะคะ
ไม่รู้ว่าระหว่างเมนูจานนี้กับคุณอ้ำใครจะแซ่บกว่ากัน

ก็อย่างที่ทราบช่วงล็อกดาวน์เนี่ยนะคะ

อะไรที่ไม่ได้ทำเราก็จะได้ทำนะเนาะ